ปรากฏว่าสมุทรประการนั้นเอาชนะแบงคอกไปได้ครับ
เป็นเกมนัดที่สามนะครับของฤดูกาลเปิด ฉาก คู่แรก ก่อนเมื่อวานนะครับ ก็ติดตามความ มันแบบนี้ ได้ ทุกศุกร์เสา
จังหวะเข้าบอลหนักใส่ทางเจริญศักดิ์วงกรเหลือสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรก
แล้วก็นาทีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวะนี้ได้ล่อเป้าเลยครับเจริญศักดิ์วงกร สามศูนย์ นะครับ
แบงคอกแต่จบเกมครับสกอร์จบเท่านี้ครับ
สุดประการชนะ สามหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น เจ็ด แต้มขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อน
โปรแกรมวันนี้ครับสี่ คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไม่ใช่ที่ จะแตะต้อง
สิบแปดนาฬิกาเชียงรายเจอกับราชบุรี
แล้วก็มีชมบุรีนะครับเจอกับหนองบัวเวลาเดียวกัน

บุรีรำยูเนเต็ดเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ทางมาดามแป้งผู้จัดการทีมนะครับ
มีการประสานเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
แล้วก็การใช้ชีวิตที่มองโกเลียนะครับ
ไปเจอกับทางเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยครับ
ปัจจัยก็คืออากาศค่อนข้างหนาวที่มองโกเลีย
แล้วก็การนำเครื่องลงที่สนามบินอนาชาติเจงกิสคานที่อยู่กลางหุบเขาเป็นงานยาก
ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของนักบินด้วย
ก็ตัดสินใจเลยครับว่าเช่าเครื่องบินเหมาลำไปเลยนะครับ
ได้เก้าคะแนนเต็มเท่ากันทำให้เกมนี้หากใครชนะจะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองทันที
ก็ปรากฏว่าเสมอกัน สามสาม ทำให้ทั้งสองทีมมีสิบแต้มเท่ากันแต่ว่าชลบุรี มีประตูได้เสียที่ดีกว่า
ทำให้คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับ
ส่วนบอลหญิงลงซ้อมนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่ปาเลสไตน์
ก็ซ้อมชั่วโมงครึ่งนะครับอากาศ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทีมไทยตั้งเป้าเก็บชัยชนะทั้งสองเกมเพื่อเข้าไปเล่นในรอบต่อไป
บอลหญิงของเรามีโปรแกรมแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกนัดแรกนะครับ
เจอมาเลเซีย สิบเก้า กันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ